ยังคงเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นในสังคมไทย

แต่ก็ยังมีคนอีกมากที่ยังเข้าใจผิดหรือไม่เข้าใจ

ต้องเสียโอกาสทางการศึกษา
เหมือนกับเรื่องราวของเด็กสาวอายุ สิบห้า ปี

ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณนันทพรธาวระครับ

เป็นโรคอีเป็นโรคอีเป็นโรค

หนูเรียนถึงปห้า
รู้สึกเศร้าใจ
นักเรียนตัวโปรดยังคงเก็บรักษาไว้อย่างดีในตู้เสื้อผ้า
แม้ในวันที่เด็กนักเรียนชั้นป ห้า คนนี้
จะไม่มีโอกาสได้สวมใส่อีกแล้วก็ตาม
เด็กสาววัยสิบห้าปีที่อาศัยอยู่ชุมชนใต้สะพานแห่งหนึ่ง

กำลังสะท้อนภาพของการถูกตีตราในสถานศึกษา
และการเลือกปฏิบัติจากผู้ที่ได้ชื่อว่าเป็นครู
คำล้อเลียนจากเพื่อนกดดันให้เด็กที่กำลังมีอนาคตสดใส
ต้องตัดสินใจลาออกจากการศึกษาภาคบังคับ
แล้วกลับมาเริ่มต้นเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งใหม่
ในหลักสูตรการศึกษานอกระบบหรือกศน.
ก่อนจะสูญเสียเสาหลักไปเมื่อเริ่มจำความได้
ทุกวันนี้มีเพียงตาวัยเกือบแปดสิบปีเป็นกำลังใจที่สำคัญ
จึงมีความฝันที่อยากจะเรียนจบสูงเพื่อดูแลตายามเจ็บป่วย
หมอเนี่ยหนูอยาก หนูอยากรู้ว่าโรคหนูเนี่ย มันเป็นโรคอะไร หมอบอกหนูตรงๆเลย อืมเขาก็
แล้วตั้งแต่นั้นน่ะหนูร้องไห้
ร้องไห้จนตาบอกว่าไม่ต้องร้องหรอกเป็นเดี๋ยวมันก็หาย
กินยาไปเรื่อยเดี๋ยวมันก็หายเองแหละ
ตาบอกว่า เดี๋ยวก็หาย ไม่เป็นหรอก มันไม่ใช่เป็นและตายเลยไม่ใช่
ตาเขาบอกอย่างนี้ มีตา มีป้าให้กำลังใจหนู

ไป ให้ขาดได้ให้ต้องสู้กับมัน
ชีวิตวัยเด็กของเธอแตกต่างจากเด็กรุ่นเดียวกัน
ต้องดูแลตัวเองนั่งรถสองแถวไปหาหมอเดือนละสองครั้ง
เพื่อรับยาต้านไวรัสอย่างสม่ำเสมอ
เธอจะใช้เวลาหลังเสร็จงานบ้านไปรับจ้างร้อยพวงมาลัย
มีรายได้วันละ ห้าสิบถึงหกสิบ บาท พอเป็นค่าใช้จ่ายเดินทางไปเรียนหนังสือ
คนในชุมชนต่างบอกว่าเธอเป็นเด็กขยันและมีความตั้งใจ
แต่เพียงเพราะความไม่เข้าใจของครูในสถานศึกษา
ทำให้เกิดการตีตราและเลือกปฏิบัติ
เขาไปเรียนแบบเขารังเกียจนะ
แต่ครูเขาก็ไม่สนใจอะไม่สนใจเด็กคนนี้อะ เขาไม่ค่อยสอนอะ

บอกครูโลกนี้อย่ารังเกียจเลย

ใครมั่งอะเด็กที่ไหนอยากจะเป็น
เขาสมควรที่จะดูแลเด็กคนนี้
ไม่ใช่ว่าเออพอเขาเป็นโรคนี้แล้วเขาก็มารังเกียจ
ผลสำรวจขององค์การยูนิเซฟประเทศไทยปี สองพันห้าร้อย
ยืนยันว่าจากการสำรวจประชากร สองหมื่นแปดพัน ครัวเรือนทั่วประเทศไทย
ร้อยละสี่สิบของหญิงวัย สิบห้าถึงสี่สิบเก้า ปี
ไม่ต้องการซื้อของจากคนขายที่เป็นเอส
ส่วนร้อยละสามสิบของประชากรหรือหนึ่งในสาม
เชื่อว่าไม่ควรให้ครูที่ป่วยเป็นเอสมาสอนหนังสือได้
แม้ว่าครูผู้นั้นจะไม่ได้แสดงอาการป่วยก็ตาม
แม้วันนี้ชีวิตของเธอจะถูกตัดสินจากสังคม

การไม่เลือกปฏิบัติต่อผู้ติดเชื้อโดยสิ้นเชิง
จะเกิดขึ้นจริงได้ในสักวันหนึ่ง
เพียงแต่เธอยังไม่รู้ว่าวันนั้นจะมาถึงเมื่อไหร่

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน